เอาล่ะเพราะฉะนั้นถ้าเอาใจสายเปย์
เดี๋ยวผมจะพาไปกินที่แรกที่จังหวัดพิศนุโลก
โดนใจแน่นอนเพราะว่าเขามีโปรดี

ถ้าหากทานหมดสามชามชามใหญ่

คุณนิวนาวคุณชนะ
และดิฉันสามชามพอดีเลย ได้ไหม

ชามขนาดนี้ดูเอาดิ

ลูกชิ้นก็ทะลักทะล้นเลยนะ โอ้โห
ก๋วยเตี๋ยวชามใหญ่ของป้าบุญมา
ตั้งอยู่ช่วงสี่แยกสัญญาณไฟเขียวไฟแดงบ้านกลางถนนสายพิศนุโลกสุโขทัย
ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
เขามีทีเด็ดที่เมนูก๋วยเตี๋ยวที่ให้เลือกรับประทานหลากหลาย
ตั้งแต่ราคาสามสิบบาทไปจนถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท

ก็มีนางบุญมาตุ่นป้อมเป็นเจ้าของร้าน
ก็บอกว่าขายก๋วยเตี๋ยวในราคาที่หลากหลาย
เพราะว่าต้องการให้ลูกค้านั้นได้รับประทานกันแบบครอบครัว
อิ่มน้ำกันทั่วหน้ามีโปรดีนี่เอาใจเหล่าบรรดา
ลูกค้าที่เห็นอยู่ในลูกค้าที่เป็นผู้สื่อข่าวที่
ผมจำหน้าได้ไม่ต้องมาหลอกกันเลย

ใครสามารถรับประทานเมนูพิเศษชามใหญ่ได้ครบสามชาม

ทางร้านให้รับประทานฟรีกันไปเลยทีเดียว

เสียค่าปรับนะเก้าร้อย

ถ้าสามชามทานหมดภายในหนึ่งชั่วโมง

ถ้าอยากจะลองของดีใจต้องถึงหน่อย

ยังไม่เคยมีใครทำลายสถิติได้นะครับ
และขอท้านั่งกินให้ได้ลิ้มลอง

ป้าเขาบอกแบบนั้นไปลองฟังเสียงดูครับ
บอกแล้วคุณป้าบุญมีบอกแล้วว่า
ถ้าอยากทานฟรีมากันได้ทานฟรีได้

เป็นผู้ที่ยากไร้จริงหรือเปล่า

เต็มไปหมดแก้วแหวนเงินทองลงไปนั่ง
รักแล้วก็บอกว่าจะขอทานฟรีอันนี้ไม่ได้นะ

เห็นใจในความแบบตรงไปตรงมา

ทั้งก๋วยเตี๋ยวน้ำข้นน้ำใสต้มยำ

ลองไปทานกันได้เปิดทุกวัน

ไปจนถึงสิบหกนาฬิกานะครับ

แล้วก็แบบกลับเยอะมาก

โอ้โหเห็นหมูแดงแล้ว